เรื่องนี้กันหน่อยช่วยพิสูจน์กันที
กลุ่มวัยรุ่นโพธารามที่ราชบุรี
เขาบอกว่าไปเจอกับผีกระสือเข้าครับ
โอ้ ร้องโอ้โหอาหาเลย

แล้วยังไงพอหนุ่มมอไซค์แดงบอก

เอาก็ชวนให้คิดชวนให้สงสัยนะ
ไปดูสถานที่เกิดเหตุกันหน่อย

ตำบลเจ็ดเสมียนอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี

ว่ากลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้เขาถ่ายติดอะไรมา
ดวงไฟปริศนาแดงอย่างนี้เลย

จะเห็นว่าในตอนจบเนี่ยไอ้แสงสีแดงที่เห็นนั่นน่ะ

พอเอาคลิปนี้ไปโพสต์ในโซเชียลนะ

นะ เนี่ยบางคนนะอันนี้ชาวเน็ตนะ ความเห็นชาวเน็ตบอกว่าเฮ้ยดูดีๆมันไม่ได้มาเป็นดวงนะ มาเป็นยวง ค่ะ อืม ค่ะ
ฮะเป็นยวง แบบเป็นยวงเหมือนมีไส้ด้วยอย่างเงี้ยเหรอ จากดวงกลายเป็นยวง
นั่นแหละครับน้องใบตองคุณชิสา ชาวเน็ตเขาจินตนาการแบบนั้น เพราะว่าอะไรมันเหมือนกับว่าไม่ได้เป็นดวงอย่างเดียว ขอดูดี
แล้วถ้าเกิดว่ามาเป็นยวงยวงมีไส้คืออะไร อ่าได้เลยเอาข้าวเปล่ามาด้วยอุ้ยไม่ใช่ บ้าแล้วมาเป็นไส้อย่างนั้นกระสือสิ โอ้โหต้มเลือดหมู
เหรอ คุณไปดูหนังเรื่องไหนมา พอดีดูเมื่อเช้านี้ปากซอยบ้าน อ๋อต้มเลือดหมู เออ นั่นมันต้มเลือดหมู แต่อย่างนี้ละกันความเชื่อก็ว่าเป็นผีกระสือ

เคยเห็นไหมในหนังอะยิงปุ้ง

สว่างว่าเพื่อให้เห็นให้รู้ว่าจุดอยู่ตรงไหน

ที่บอกว่ามีควันหรือเปล่าที่แบบจุดแล้วถือเอา
แบบนั้นเราเห็นตามกองชงกองเชียร์
แต่นี่น่าจะเป็นถ้าเป็นผู้แฟร์นะก็คงเป็นแบบจุดแล้วลอยขึ้นไป
แต่ในลักษณะการลอยของมันผมขออนุญาตอธิบายนิดเดียว
มันลอยไปเดี๋ยวมันก็จะตกดิ่งลงมา
แต่ลักษณะการลอยแบบนี้มันจะเหมือนกับว่ามันคาที่มันนิ่ง
แล้วมันอยู่มันลอยออกซ้ายออกขวาแบบนี้
มันดูแปลกมันดูไม่เหมือนผู้แฟนที่เขาจุดกัน

แต่ยังไงซะอยากจะไปคอมเมนต์กันเพิ่มเติม